คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องความเชื่อกันต่อเลยค่ะ

พี่บอลเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยนะที่แบบว่าวิ่งสู้ฟัดมากเลย
เรื่องของงานไปกันแบบว่าจบทั่วอาทิตย์เลย
ในประเทศไทยนะใครจ้างก็ไปแถมยังชอบทำบุญอีกด้วยค่ะ
ทัวร์คอนเสิร์ตที่ไหนแวะทำบุญที่นั่นค่ะ
เรื่องมูเตลูก็อย่างที่รู้กันพี่บอลเชิญยิ้มนี่นะคะ

เพราะว่าพี่บอลเนี่ยเขารักและศรัทธาพ่อพลหลวงปู่ฤษีนารอดค่ะ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีพี่บอลบอกว่าเคารพรักแบบสุดหัวใจเลย
ทุกครั้งที่มีปัญหาเจออุปสรรคหรือว่าข่าวดราม่าอะไรก็แล้วแต่
พี่บอลบอกขอเลยเดินทางไปขอพรกับหลวงปู่
ล่าสุดเห็นว่าไปร้องเพลงต่อหน้าหลวงปู่นารอด
แล้วก็ขอพรให้เพลงตลกดังสมจิตสมใจ
ก็ตอนนี้ก็ยอดวิวถล่มทลายกันไปแล้ว
พร้อมกันนั้นค่ะหลวงปู่ก็เคยทักด้วยนะ
ก่อนหน้าที่จะมีข่าวดรามงดราม่านะ
หลวงปู่ทักมาบอกว่าให้ระวังเรื่องทำบุญกับคนไม่ขึ้น
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วผลก็ออกมาอย่างที่เป็นข่าวนะคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่บอลหน่อยค่ะ
พ่อพลฤาษีหรือปู่ฤาษีนารอดครับที่สุพรรณ
ค่ะเป็นไงบ้างคะความปังความเชื่อตามของพี่บอล

ถ้าผมผมอธิษฐานเลยอะไรที่ไม่ดีพ่อ
ขอให้เปิดให้ผมได้เห็น นั่นแหละครับผมก็ได้เห็นอะไรหลายๆสิ่งฮะ ค่ะเรื่องราวที่ผ่านมาใด
แล้วเขาก็เคยเตือนผมแล้วนะ ระวังนะลูกเอ๋ย

บางทีไปคอนเสิร์ตต่างจังหวัดผมว่างๆผมก็แวะทำบุญ
ทำบุญแล้วให้สบายจิตสบายใจกันไปนะอะไรที่
เขาทักมาก็ฟังหูไว้หูกันไป
ส่วนเรื่องงานบวชลูกชายค่ะน้องเบล
เห็นว่าตอนนี้นะเตรียมงานไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ

ตื้นตันใจมากเลยจะได้เกาะชายผ้าเหลืองลูก

ตุลาคมนี้เห็นบอกจะได้เลิกดีค่ะ
น้องเบลลูกชายจะเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์
ตอนแรกกล่าวว่าเออจัดงานเล็กภายในครอบครัวแล้วกัน

คนนู้นก็อยากมาร่วมบนด้วยคนนี้ก็อยากจะมาด้วย
อาจจะต้องเชิญแขกผู้ใหญ่ในวงการหลายต่อหลายคน
งานนี้งานใหญ่แน่นอนค่ะ
ก็บุญก็เร็วนี้ก็เป็นคงจะบวชลูกชายแล้วครับ

ค่ะก็ก็ไม่ได้เชิญอะไรเป็นใหญ่เป็นโตาย

ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็รู้ว่าเอ้าทำไมอย่างนี้ทำไมจัดอะไรอย่างนี้

เนื่องด้วย ตุลาคิวคอนเสิร์ตคู่ก็เยอะมาก
แต่ก็ภูมิใจที่ที่น้องได้บวชให้ อนุโมทนา ใช่ครับผม ก็ยังถือว่าพอมีเรื่องให้ได้ยิ้มเข้ามาใน